เดี๋ยวมาดูขั้นตอนจากนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ซ้อมแผนอยู่ตลอดนะ
ในการที่จะพาผู้ที่ศูนย์หายในถ้ำถ้าหาเจอ
แล้วจะไปโรงพยาบาลยังไงนะครับ

เพื่อจะทำให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นที่สุดนะครับ
โดยเมื่อพบผู้สูญหายในถ้ำหลวงนะครับ
อันดับแรก หน่วยเตรียมขนส่งจะต้องนำผู้ประสบภัยให้อยู่บนบอร์ดลำเลียงก่อน
แล้วก็ประเมินการตอบสนองของผู้ป่วยเบื้องต้น
ก่อนจะนำผู้ป่วยลำเลียงออกจากปากถ้ำขึ้นบันไดไปที่รถพยาบาลนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับ หน่วยให้การรักษาเบื้องต้น
หากทีมพบเจอผู้ประสบภัยแล้วจะมีการประเมินอาการว่าอยู่ในระดับไหน
ถ้าหากอยู่ในระดับที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะนำออกมาบริเวณหน้าถ้ำ
แล้วก็ขึ้นรถพยาบาลทันที
แต่หากผู้ประสบภัยอยู่ในอาการวิกฤตทางทีมแพทย์จะประถมพยาบาลเบื้องต้นภายในถ้ำ
เมื่ออาการดีขึ้นถึงจะนำออกมาขึ้นรถพยาบาลทันที
ข้อสามนะฮะหน่วยลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาล ไปยังโรงพยาบาลสนามก่อน
ลักษณะก็คือเป็นห้องผ่าตัดแบบเร่งด่วน
จากนั้นจะมีหน่วยแพทย์ที่วิเคราะห์อาการตามความรุนแรง
แล้วก็จะมีการคัดแยกอาการของผู้ประสบภัยตามความรุนแรงแล้วก็ความเร่งด่วนให้การรักษา
ตัดสินใจวิธีการในการส่งต่อโดยต้องคำนึงถึงความเร่งด่วน
หากผู้ป่วยที่มีอาการเร่งด่วนต้องเข้ารักษาอย่างฉับพลันจริงๆก็จะรักษาที่โรงพยาบาลสนามตรงนั้นเลย
ต่อจากนั้นค่ะหน่วยขนส่งผู้ป่วยไปยังท่าอากาศยาน ถ้าทีมแพทย์วิเคราะห์อาการแล้วพบว่า
สามารถส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้ ก็จะรีบลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาลไปลานบินจักรผักค่ะ
จากนั้นหน่วยดูแลผู้ป่วยก็ขณะที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์
คือเขาเปลี่ยนวิธีเป็นใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วนะคะเพราะเดินทางแค่สิบห้านาที ครับ
เป็นทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็จะมีทหารรับผิดชอบในการเป็นแพทย์ดูแลขณะขนส่งทางอากาศด้วย
หลังจากนั้นค่ะเฮลิคอปเตอร์จะลงจอด หน่วยดูแลผู้ประสบภัยที่ลานบินเป้าหมาย ก็จะมีทีมแพทย์ดูแลผู้ประสบภัยจากสนามเก่า
ไปยังที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ด้วย ตรงนี้จากลานบินที่ลงจอดไปถึงโรงพยาบาลใช้เวลา สอง นาทีเท่านั้น
จากนั้นหน่วยดูแลผู้ประสบภัยที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ที่เขาบอกว่าเตรียมเอาไว้แล้วทั้งหมด สิบสาม ทีมเลย หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ทีม หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เตียง หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ห้องเนี่ยนะคะ
ถ้าประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นที่โรงพยาบาลสนามแล้ว สื่อสารแจ้งให้ทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายรับทราบแล้ว ก็จะเตรียมการรักษาขั้นตอนการปฐมพยาบาลในเวลา สามสิบ นาที แล้วก็ทำการรักษาตามสภาพของแต่ละคนเลย
ก็มีข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับจากทาง ท่านที่เป็นผู้บัญชาการนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล อยู่ในพื้นที่อำนวยการนะครับบอกว่าขั้นตอนจากนี้ไปเนี่ยในการที่จะดูแลทั้งสิบสามคนเนี่ยนะครับ ค่ะ
เฟสแรกก็คือส่งนักดำน้ำสี่นายพร้อมกับอุปกรณ์ดำรงชีพพาวเวอร์เจล เข้าทำการช่วยเหลือ

พร้อมกับสำรวจโครงสร้างภายในถ้ำ